ซึ่งเป็นแบบรถตู้รถใหญ่หน่อย
เธอก็เลยต้อง ไปเช่ารถของกรมการขนส่งทางบกนะคะ ค่ะ

กรมการขนส่งทางบกเนี่ยเอาภาษีประชาชนไปทำอะไรบ้าง
ตั้งกระทู้แบบนี้ชาวเน็ตมากดไลค์เพียบเลยแหละค่ะ
เรื่องนี้นะคะหัวข้อกระทู้ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ขนส่งเอาภาษีประชาชนไปทำอะไรหมด
ถึงได้เอารถห่วยแตกมาให้สอบคะ

เล่าว่าตัวเองเนี่ยได้ไปสอบใบขับขี่ประเภทที่สอง
เป็นใบขับขี่ที่สามารถขับรถประเภทรถตู้
รถแท็กซี่รถเมล์รถหกล้อหรือรถสิบล้อ
แล้วก็ได้ไปเช่ารถของกรมขนส่งเพื่อสอบใบขับขี่ค่ะ
แต่ก็เจอสภาพรถที่ไม่สมบูรณ์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสภาพของพวงมาลัยหมุนไม่ไป
สกปรกสนิมเขรอะนะคะ
แล้วก็เรียกร้องให้กรมการขนส่งทางบกช่วยตรวจสอบสภาพรถ
เพราะก่อนสอบทุกครั้งทุกคนเนี่ยไม่ได้สอบฟรีนะ
คือต้องจ่ายค่าเช่ารถด้วย หนึ่งร้อย บาท
โอ้โหแต่แต่ นะ ที่ที่เห็นอยู่นี่รถเหรอคะ
น่าตกใจ อะ อันนี้คือ รถที่ยังใช้งานได้เหรอดิฉันนึกว่ารถที่ถูกจอดทิ้งไว้ ตายตาย ตาย
น่ะสิคือเขาก็อดรนทนไม่ไหวนะคะ
ก็เลยถ่ายรูปมาบอกกันแบบ นี้เลยเข้าใจแล้ว
ใช่ บอกว่าเก็บร้อยบาทแต่ละคันนะคุณ เออ
ช่วยหารถที่ดีกว่านี้หน่อยช่วยเอางบไปทำอะไรหน่อยได้ไหมนะคะ

ชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาโหวตกระทู้นี้
แล้วก็แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ถึงสภาพรถที่

บางส่วนก็ให้ความเห็นว่าเอ๊ะหรือว่านี่เป็นรถของเอกชนหรือเปล่า
รอฟังความก่อน เดี๋ยวนี้ชาวเน็ตเป็นแนวนี้

เดี๋ยว โดนโจมตี ใช่ เดี๋ยว จะ ไม่ออกตัวแรงเดี๋ยว โดน ตีกลับ

ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่จากกรมการขนส่งทางบก
ก็เปิดเผยกับสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยบอกว่าสภาพรถที่ใช้สอบใบขับขี่
ก็เป็นไปตามที่ร้องเรียนจริง
ตอนนี้ก็เลยเร่งให้บริษัทผู้นำรถมาให้เช่า

ทั้งในส่วนสภาพรถแล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะคะ
เพื่อให้สามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเอง
ทั้งนี้ในอนาคตของกรมการขนส่งทางบกค่ะ
คาดว่าจะมีการแบ่งหน้าที่การสอบใบขับขี่ของรถขนาดใหญ่

ไปไว้ที่ศูนย์สอนขับรถบรรทุกขนาดใหญ่
กรมการขนส่งทางบกอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีแทน
เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด

ดูแล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าตรงนี้คือส่วนไหนของรถ

แล้วมันพูดกันตรงลักษณะเหมือนรถที่เกิดอุบัติเหตุ

เสียแล้วดูสนิมฝุ่นจริง
ริง ๆ มันไม่ได้แบบว่าเป็นขั้นแบบเอ่อนิดหน่อยแล้วมาโอเวอร์
มาบานปลายบนโลกโซเชียลนะคะ

มีการแก้ไขถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราช่วยกัน